ปีนี้อายุ สี่สิบสาม ปี
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพาไปดูวิรกรรมของเพื่อนในวงการ

คือตอนนี้ค่ะพี่มดดำและแจ๊คแฟนฉันเนี่ย
เขาชวนกันไปทำบุญที่ถ้ำนาคาจังหวัดบึงกา

คชาพาพาไปดูไงรายการเราช่องเรานี่แหละ

ในที่สุดก็ได้กลับมาถ้ำนาคาก่อนอายุเพิ่มขึ้น
ยังไงก็ต้องหยุดงานแล้วก็กลับมาให้ได้แน่นอนค่ะ
หลังจากที่ทำบุญกันเสร็จสับเสร็จปุ๊บนะคะ
น้องชายนะคะคุณแจ๊คค่ะนี่ค่ะ

วยค่ะนะคะเดินถือเข้าไปอย่างนี้ค่ะ

เธอตกใจสิ
ซึ่งหนุ่มแจ๊คแฟนฉันเนี่ยเขาก็เขียนโพสต์อะ

คือไปเคาะประตูห้องนอนพี่ชายนี่แหละปรากฏว่า

สุดท้ายต้องเรียกพนักงานมาเปิดให้ทิ้งท้ายด้วยนะคะ

เกตเห็นแต่ว่ามีเว้นที่ว่างไว้นะ

อุ้ย อุ้ย
เสียงหนุ่มกัญชัยดังมาเชียว
ผู้ชมความน่ารักของหนุ่มแจ๊คไม่หมดเท่านี้
วันเกิดพี่ชายสุดที่รักทั้งทีจัดใหญ่เลยจ้า
มอบของขวัญเป็นอะไรรู้ไหมคะอะไรคะปลาคาร์ฟสีเหลืองทองตัวโต

ใช่เธอสนุนราคาเนี่ยนะคะโอ้โหมันแพงริบริ้วอยู่นะคะ

อุ้ยตัวนี้แพงนะคุณผู้ชม คือส่งให้พี่มดดำเองถึงบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปดีกว่า โอ้โห ตัวนี้อายุสามขวบเอง สรุปแล้วอันนี้เป็นของขวัญวันเกิดมดดำ อันนี้ของ
ขวัญวันเกิดมดดำจากใครฮะจากแจ็คแฟน

เดี๋ยวเผื่อว่าซื้อมาให้แต่ว่ามาเก็บตังค์ที่พี่มดดำหรือเปล่า

เดี๋ยววันนี้เขามาจัดข่าวใส่ไข่เดี๋ยวดิฉันต้องไปถามแล้ว
นิดนึงนะคะเวลาเวลาเวลาเปลี่ยนน้ำปลาคาร์ฟ

ภาพนี้หรือว่าแจ๊คแฟนฉันกับพี่มดดำ

แต่เอาจริงนะเห็นปลามาสักครู่เนี่ยเหลืองอล่าม